คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผู้ชายโทรมานัดเดทฉันน่ะ
แล้วพูดทำไมก็ดีอยู่แล้วนี่จะมาอวดเพื่อ

แกขนหน้าแข้งฉันหน้ายังกับนักฟุตบอล

ฉันไม่มั่นใจอะแกช่วยฉันก่อนได้เปล่าวะ

ใครจะไปรู้คะว่าขนขานึกว่านักบอลนะ

แต่ว่าไม่ต้องตกใจ

เพราะว่าน้องปุกปุ๋ยของเราเนี่ยนะคะ
ขนปุยๆในวันนี้เนี่ยจะหายไป
ตายแล้วเพื่อนดิฉันน่ารักมากเลย ใช่

ฉันจะแวะขนให้เสร็จแล้วฉันก็จะไปเดทกับผู้ชาย
และที่สำคัญวันนี้เห็นน้องมิ้นแนะนำร้านอาหารอร่อยนะคะ
เขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแท้เอาไว้
ฉันกะจะไปร้านนั้นแหละ
นี่นี่เธอแต่ว่าอย่าเพิ่งห่วงแต่เรื่องกินนะ
แล้วที่พักราคาถูกๆของเราล่ะฮะ
น้องมิ้นจะพาไปไหนเนี่ย ที่พักราคาถูกก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพื่อนสาวค่ะ
โฮสเทลราคาหลักร้อยน่าครบสุดเลยนะคะ

มีดีกีด้วยการตกแต่งภาพเป็นแบบภาพไทย
แบบเข้าไปแล้วตะการตาเธอ

โอ้โหแค่พูดเนี่ยก็อยากจะเห็นแล้วแล้วเธอว่าเป็นยังไง

ขาเธอจะต้องไม่ปุกปุยแบบนี้อีกต่อไป
ไม่ได้ ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ
เราจะไปทำให้เรือนร่างของเราเนี่ยนะคะ
เนียนขาวใสไร้ขนกับช่วงนี้เลยค่ะ
สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด ฉบับโฮมเมด
ทำไมมีเยอะขนาดนี้ละปุย
นี่แค่สำนักงานย่อยเท่านั้นนะ

ก็ฉันเป็นกรรมภาเป็นคนขนเยอะเนี่ยนี่ขนจริงเลย
ไม่ได้ใช้สแตนอินนะไม่ได้ปลูกด้วยไม่ใช่ย่าเทียม

ก็ใช่ไงฉันถึงต้องถามเธอ
เพราะว่าวันนี้เธอบอกว่าเธอมีสูตรแว็กขนราคาประหยัดให้ฉัน

วันนี้เนี่ยนะคะเราไม่ต้องไปร้านสปาแ
สามารถแว็กซ์ขนเองได้จากอุปกรณ์ในบ้าน
จริงเปล่า มันจะออกก็เปล่าใช่นะสิเธอ

ไม่ใช่โปะไปโปะมาก็ไม่ออกนะ ให้เห็นกับตา

เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยกันนี่เลย

เรียกสามีมาด้วยต่อไปสามีคุณก็จะขาไม่มีขน
น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปเคี่ยวในไฟอ่อนๆค่ะ
ค่อยๆให้น้ำตาลละลายเธอต้องหมั่นคนหมั่นค
นี่แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปครึ่งถ้วยนะคะ
เดี๋ยวจะค่อยๆใส่น้ำลงไปคุณผู้ชม เอาอันนี้แล้วกัน
ได้ค่ะช่วยคนเนาะ ตืด ค่อยๆเคี่ยวให้ละลายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่เรากำลังเคี่ยวอยู่นี่นะคะ
คือจุดประสงค์หลักๆคือเราจะเพิ่มความเหนียว
เพราะเวลาที่แว็กซ์เนาะเวลาที่เราไปแว็กเนี่ยโอ้โหเหนียวหนึบเลยนะแก
ใช่ เหนียวเลยนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆ
จนกว่าเขาจะเหนียวนะคะ แล้วต้องบอกเลยบางคนผิวแพ้ง่ายเนี่ย นี่
ใช้ของอย่างเงี้ยไม่แพ้แน่ๆ ใช่
ละลายและเดือดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเราจะเพิ่มความชุ่มชื่นนะเธอ
เพราะผิวเนี่ยเวลาแว็กซ์แล้วเนี่ยมันจะได้แบบว่า
มันจะระคายเคืองไงใช่ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งถ้วย
เอาเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมจนกว่ามันจะเหนียวหนืดๆ

เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปสองช้อนโต๊ะ

เคี่ยวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพักให้เย็นนิดนึง

เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้ได้นานนะตัวเธอ

แต่ถ้าสมมุติคุณผู้ ชมจะใช้แล้วมันหนืดมากไป ใช่
ก็สามารถอุ่นในไมโครเวฟได้นะคะ

ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
เอาเลยค่ะเพื่อน เก็บไว้ใส่
เรามีภาพมาให้ดูด้วยนะ
อ่า แว็กซ์มาแล้วตอนนี้

หลังจากที่แว็กแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาทดสอบประสิทธิภาพของแว็กซ์
สูตรแม่บ้านตัวจี๊ดแล้วล่ะค่ะ
วิธีการแว็กซ์ก็ง่ายมาก
เพียงแค่ทาแว็กซ์ลงบนผิวบางๆ

จากนั้นก็ใช้ผ้าดิบปิดทับบริเวณที่ทาแว็กซ์
ทิ้งไว้สักครู่แล้วดึงผ้าออก
ในแนวย้อนรูขุมขนแบบนี้ค่ะ

ขนสูตรธรรมชาติในวันนี้ก็คือ

และวันนี้เราก็ได้ผิวใสไร้ขนกันในราคา

โอ้ยดูดิเธอดูขนดิ

เฮ้ยลุงนี้ฉันไม่ไปร้านแบบว่าไปอายอะ

แล้วนะคะ จะไปออกเดทอะไรอู้โชว์วงของวงแขนสบายใจ มั่นใจแล้ว
ๆเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสก็คือท อ่า

แบบเป็นเจลนะคะมันจะแบบซึมเข้าไป

แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำสครับค่ะ
เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวของเราอักเสบได้
ใช่แล้วค่ะผิวสวยเนียนใสขนาดนี้แล้ว

เอาล่ะฉันเนี่ยหิวแล้ว

ว่าที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
นะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ค่ะ